ถ่ายสองเครื่องครับ มีเครื่องเณรเครื่องหนึ่งแล้วก็เครื่องของน้อง

คือวันแรกเนี่ย เณรไปจุดธูปเรียก

ใช่ครับ และและ

คือที่ว่าถ่ายติดรูปน่ะ เป็น

วันที่ถ้าคือแรกวันที่สามสิบนะสามสิบ

สามสิบ อืมเขาเสียชีวิตจากอะไร
เสียก็ประมาณว่ารถไปชน
ไม่ใช่เขาไปชนเขาไปชนรถเบนซ์เนาะ
แล้วก็ อืมแล้วก็หัวเขาไปกระแทกกับเสา รถเบนซ์

ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยนะ

หลังหลังจากวันนั้นยี่สิบเก้าก็เป็นวันที่สามสิบ

เป็นรุ่นน้องเขาถ่ายประมาณสาม
คน สามคนนะ เห็นเห็นยังไงเห็น
เห็นก็เห็นแต่ขาเห็นแต่ขาเขา

ตรงรูปภาพค่ะ ตรงรูป
ตรงรูปเขาอะรูปคนที่เสียค่ะ

โรงพักบางบัวทองไปไปทำอะไรฮะ ครับ
ไปถ่ายเอลงเชิญวิญญาณครับรถ

ติดเงามาครับ อ๋อ

ใช่ครับน่าจะเป็นของ อุ้มมากกว่า
อุ้มนะ คนตายชื่ออุ้มนะ ชื่อเล่นน่ะนะ

เผาสี่โมงเย็นครับ สี่โมงเย็นนะ